ส่วนเรื่องของการผ่อนปลนเข้าสู่ระยะที่สอง
เราลุ้นนะลุ้นนอกจากมันจะเกิดขึ้นจริงไหม
ลุ้นสองคือจะมีสถานที่ใดบ้าง
ที่ทำให้เราได้ออกไปได้ออกไปและกลับไปใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติ

มันมันอยากไปห้างเลือก นี่แหละ หนึ่งในนั้นคือ แล้วช่วงนี้
อากาศร้อนไงอยากจะไปเดินเล่นแอร์ฟรีอ่าแอร์ฟรีเนี่ยนะคะเอาหน้า องค์ตากแอร์อะไรแบบนี้ แอร์ฟรี

เป็นวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้
ทีนี้มีข่าวว่าห้างหรือเปล่าที่จะได้เปิด
เป็นหนึ่งในนั้นไหมที่จะได้เปิดได้ทำกิจกรรมกันเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าก่อนที่จะเปิดเดี๋ยวจะต้องมีตัวอย่าง

แล้วดูซิว่าห้างจะมีมาตรการอย่างไร
ในการควบคุมคนที่เขาเข้าไปใช้บริการเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะมาอัปเดตตัวเลขกันหน่อย
เมื่อวานนี้นะคะผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะเพิ่มขึ้น สี่ รายด้วยกันเนี่ยนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบ
สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
เมื่อวานนี้ สี่ รายด้วยกันแบ่งเป็นแบบนี้นะคะ
ผู้ป่วยที่มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดหนึ่งราย
นอกจากนี้ค่ะกลุ่มผู้ป่วยใหม่สามราย
เป็นผู้ป่วยที่มีประวัติเสี่ยงจากการไปทำงาน

และเป็นกลุ่มที่เกิดจากการค้นหาเชิงรุกที่จังหวัดยะลาสองรายด้วยกัน

ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มสามราย
เมื่อวานนี้หายเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สามรายเองเนี่ยนะคะ
แต่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งศพ

มีอาชีพธุรกิจส่วนตัวเริ่มป่วย สิบเก้า มีนาคม
อาการคือเป็นไข้ปวดกล้ามเนื้อ
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแล้วเกิดภาวะแทรกซ้อน
ก็คือการติดเชื้อในกระแสเลือดไตวาย
เสียชีวิตเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนผู้ป่วยสะสมทั้งหมดตอนนี้นะคะ
ขึ้น สามพัน เรียบร้อย สามพันสี่ ราย
กลับบ้านได้แล้วค่ะตัวเลขเยอะเช่นเดียวกันนะคะ
และอยากให้เยอะขึ้นทุกวันเลย สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดราย
เสียชีวิตสะสมตอนนี้ห้าสิบหกศพด้วยกันค่ะ
เอามาดูเรื่องของมาตรการผ่อนปลนกันหน่อย
เราจะต้องลุ้นว่ามันจะเกิดขึ้นไหมเนี่ยนะคะ
ก็ต้องดูผลจากมาตรการต่างตัวเลขเพิ่มขึ้นไหม

คาดว่าน่าจะเป็นวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม
แพทย์ทวีสินค่ะพูดถึงความคืบหน้า
ก็คือการรับฟังความคิดเห็น

จะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นก่อนเนี่ยนะคะ

เขาบอกว่าจะหากลุ่มตัวอย่าง
ซึ่งเป็นพื้นที่ทดลองเปิด

แล้วก็ประเมินว่ามาตรการต่างของห้างเป็นอย่างไร
ประชาชนเข้ามาในห้าง

เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของคนที่ไปใช้บริการ

จะมีการประกาศผ่อนปลนระยะที่สอง

บางที่ค่าเทอมแพงใช่ไหม เรียนออนไลน์อะ ใช่
ลดนิดเดียวเองอะ อันนี้ความจริงใช่ไหม
ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะพูดแต่บอกบอกไปแล้วนิดนึง
รองประหลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะนางรัคนาตันทวุฒโธ
ยืนยันว่าผลการประชุมเป็นเหมือนเดิมเปิดเทอม
เทอมหนึ่งปีนี้นะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้
แล้วก็จะเรียนไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน
ปิดเทอมหนึ่งก็คือช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายน
โดยรูปแบบการเรียนจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์
กระทรวงศึกษาธิการจะคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นหลัก
หากในเวลานั้นสถานการณ์ดีขึ้น
เปิดเรียนตามปกติทุกคนจะได้ไปโรงเรียน

แต่ถ้ายังไม่ปลอดภัยจะให้มีการเรียนการสอน
ผ่านการออกอากาศ สิบแปด ช่อง
ซึ่งจะครอบคลุมนักเรียนทุกระดับ
คืออาจจะไปโรงเรียนแต่อาจจะไม่เจอครู
ก็อาจจะเรียนผ่านโทรทัศน์ไปประมาณนี้นะคะ
มาดูเรื่องของการปรับเวลาการทำงานของข้าราชการกันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีมาตรการการทำงานเหลื่อมเวลากันอยู่แล้ว
แต่ว่าหลังจากนี้ไปถ้าผ่อนปลนรอบที่สอง

บอกว่าตอนนี้กพอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล
คาดว่าจะปรับการทำงานให้เหลื่อมเวลากัน
ไม่ว่าจะเป็นบางคนมาเช้านะเจ็ดโมงบางคนเข้าสิบโมง

ส่วนการผ่อนปลนมาตรการบางส่วนระยะที่สอง

อันนี้คือสถานที่ที่ค่อนข้างแน่ชัดแล้ว

สถานรับเลี้ยงเด็กบ้านพักคนชรา
และร้านจำหน่ายวัสดุอุปกรณ์เกาะสร้างค่ะ
นี่คือความคืบหน้าทั้งหมดเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า

เดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกทีนะคะจุดไหนอย่างไรบ้าง